คุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่
หรือว่าตาไข่ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนะครับ
ก็จะต้องแน่นอนแล้วฮะในช่วงนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของตัวเลขกันนะฮะ

ต่างพาการเดินทางไปที่วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชน
เพื่อกราบไหว้รูปปั้นเด็กชายอายุประมาณสิบขวบ
หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าไอ้ไข่หรือตาไข่นั่นเองนะครับ
หลังร่ำลือกันว่าให้โชคลาภผู้ไปกราบไหว้อยู่เสมอนะครับ
เมื่อเห็นสิ่งของแก้บนกองพะเนินไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไก่
การจุดประทัดแก้บนรวมไปถึงของเล่นและขนมจำนวนมาก
ที่ชาวบ้านนำมาเส้นไหว้ยิ่งแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นะครับ
ที่ทำให้ชาวบ้านสมหวังมานับไม่ถ้วนด้วยนะครับ

เขาบอกว่าถือว่าไอ้ไข่หรือตาไข่วัดเจดีกุมารเนี่ย
เป็นสุดยอดกุมารไทยนะ นะครับ

ไม้จากเสาหลักเมืองนครศรีธรรมราชของขุนพันธ์นะคุณ นะครับ
โดยกุมารไอ้ไข่เขาสร้างจากไม้ตะเคียน
หลายคนที่บอกมีไว้ในครอบครองก็แบบกลับไห้บูชาเลยนะฮะ
ส่วนคนไม่มีก็ไปไหว้ที่นี่นะครับ
ส่วนต้นตะเคียนยืนตายต้นที่ชาวบ้าน
เขาเรียกว่าตะเคียนตายพรายเนี่ยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านเขาก็ไปขัดถูเหมือนกันนะครับ
แล้วก็แห่ไปกราบไหว้นะครับ

เขาเชื่อว่ามีวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย

โดยเฉพาะแน่นอนละห้าวัน สองวัน สามวัน สี่วันที่ผ่านมา

สำหรับที่นี่เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อเนี่ย

แล้วก็เป็นตะเคียนยืนตายต้นยืนต้นตายนะครับ
คือตะเคียนตายพรายแล้วก็มีรูปปั้นของไอ้ไข่นะครับ